สวัสดีค่ะข้าวใส่ไข่สวัสดีค่ะ

กิ๊วลูกเป๋มากพี่ปลดมือให้เลย
ค่ะ ข้าวใส่ไข่ สดใหม่ ให้เยอะ

เป๊ะมากเป๊ะมาก
ปรบมือให้เลย ป้าตกใจหมดเลยมายู มายูสวัสดีก่อนสดใหม่ให้เยอะก่อนสด
เอาไอเลยสดสิลูกอะ ไอเลย ไออากรีดดังไปหน่อยใช่ไหม สดใหม่ให้เยอะสิ คุณเจ้า
สดใหม่ให้เยอะนี่สด สด ดูทำ

แล้วไม่ไหวแล้ว อะเร็วเร็วเร็ว ดี ไม่เอาไม่เอา กรี๊ดเยอะไป

เพิ่งจะวิ่งเข้ามาในสตูเมื่อกี้

รู้ไง จะนั่งกับมดดำ คิวเป๊ะมาก
แม่เมย์ยังไม่มา ทำงานเดี๋ยวแม่เมย์มาหาน้องมายุ
มีแต่แม่ม้าเอาไหม เออ โอเคสวย
แม่มาได้ไหม ได้ไม่

เป็นผู้หญิงคนหนึ่งนะครับเขาขี่มอเตอร์ไซค์ไป
แล้วปรากฏว่าไปโดนสายเคเบิลเนี่ยนะครับ
เกี่ยวคอเนี่ยหวิดขาดแล้วก็เสียชีวิตคาที่เลยนะครับ
คือความคืบหน้านะฮะกรณีนางสาวมณีเน่
เจริญเง่านะครับอายุสี่สิบปีนะฮะ

เสียชีวิตนะครับอยู่กลางถนนเหล่านาดีนะครับ
หน้าโรงเรียนแก่นนครวิทยาลัยเนี่ยนะครับ
ในเทศบาลนครขอนแก่นนะฮะ
สภาพศพเนี่ยนะครับคอขาดเลือดไหลนองนะครับ
ใกล้กับศพนะฮะพบกับรถจักรยานยนต์
กมหนึ่งสามห้าเจ็ด ขอนแก่นนะครับ
ล้มอยู่ข้างนอกจากนี้นะครับ
ยังพบสายสัญญาณสีดำนะครับ
กองอยู่บนถนนซึ่งเป็นสายที่เกี่ยวเข้าที่ลำคอของผู้เสียชีวิต

ขึ้นเมื่อช่วงเย็นวันที่ ยี่สิบห้า เมษายนที่ผ่านมา

เป็นรถที่เขาวิ่งเข้ามาในในถนนเนี่ยนะฮะ
แล้วก็ปรากฏว่าไปเกี่ยวเอาสายเคเบิ้ลเนี่ย
ทำให้สายเคเบิ้ลหล่นลงมา

คอเลยเกี่ยวคอเนี่ยคอเกือบขาดเลยเสียชีวิต

โอ้โหมัน น่ากลัวมากนะครับ
คือ ล่าสุดนี้นะฮะนายวิรเดชซาตานะครับ
ได้เปิดภาพจากกล้องวงจรปิด
ขณะเกิดเหตุให้กับผู้สื่อข่าวดู

พบรถของผู้ตายนั้นนะฮะวิ่งอยู่เลนซ้ายฝั่งหน้าโรงเรียนนะครับ

หย่อนลงมาเกี่ยวที่คอของผู้ตายเนี่ยนะฮะ
หล่นจากรถจักรยานยนต์
พร้อมกับสายดังกล่าวขาดกองอยู่กลางถนนนะครับ
ขณะที่กล้องวงจรปิดอีกมุมหนึ่งสามารถจับภาพ

นะฮะแล้วล้มลงโดยที่ไม่มีคนขับนะครับคุณ

ขณะเกิดเหตุเนี่ยนะฮะก็เรียกว่าเห็นชัดเจนทีเดียวนะครับ

รถสิบล้อคันที่เกี่ยวนั้น
เรียกว่าเป็นเพราะคนนั่งอยู่บนหลังคารถบรรทุก
ก้มหลบนะฮะลงเก็บวัตถุบางอย่าง
ก่อนจะเกิดเหตุสลดใจข้าง

ถ้าสมมุติคนที่อยู่บนสิบล้อไม่ไปก้มลมเก็บก็

ทำไมจะต้องก้มลงเก็บตรงนั้นพอดีนะ

ก็บอกว่าจะเอาเรื่องให้ถึงที่สุดนะครับ
ลูกสาวก็ชื่อนางสาวกระหนกวันปัญญาพิมพ์เนี่ยนะครับ

เจ้าของสายที่ทำให้แม่เสียชีวิต

อนาคตของตนเองก็คงจะต้องทำงานให้หนักขึ้นกว่าเดิม
เพื่อเลี้ยงดูครอบครัวให้อยู่รอดต่อไป

เอาจริงไปเอาความผิดกับคนรถสิบล้อนะ
เขาก็ไม่ได้จะมีเงินชดเชยให้หรอกถูกต้องไหมล่ะ
ถ้าสมมุติไปเอาเงินกับเจ้าของสายเคเบิลเหรอ

หรือการติดตั้งไม่สมบูรณ์อะไรอย่างนี้หรอ

สายระยงระยางข้ามพาดไปพาดมาเนี่ย

ต้องรักษาดูแลตัวเองอย่างดี

เขาจะเอาอะไรมาชดเชยเอาอะไรมาชดใช้ให้

ถ้าสมมุติในภาพเขาดึงสายเคเบิ้ลลงมา

ที่เป็นพระบวชอย่างเงียบ
ณวัดหนองกระทุ่มอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชศรีมา

ก็อย่างที่รู้ว่าพี่ยุทธ์ได้ฉายา

แม่ของคุณสรยุทธ์หรือแม่ของพี่ยุทธ์เนี่ยเขาป่วย

เขาบวชครั้งนี้เพื่อบวชให้แม่เห็นผ้าเหลือง

ก็เกิดกระแสดราม่ากันพอสมควร

คนที่มีคดีติดตัวบวชได้เหรอ

ล่าสุดเจ้าหน้าที่สำนักพระพุทธศาสนา

เพราะเจ้าอาวาสเองอายุก็เยอะแล้ว

สองคงจะมีเรื่องราวอะไรเกิดขึ้นมากมายเนี่ยนะฮะ

บางคนก็บอกว่าแยกกันนะ
คดีเนี่ยถ้าสมมุติเป็นคดีแบบไปฆ่าคนตายไปขายยาเสพติดนั่นอีกเรื่องหนึ่ง
อันนี้คดีเขาเนี่ยมันไม่ใช่แบบไม่ได้ไม่ได้หนักหนาอะไรขนาดนั้นหรือเปล่า

ก็เขาบอกว่ามันไม่ใช่ไปฆ่าคนตาย มันไม่ได้ไปขายยาเสพติด
อันนี้อีกมุมหนึ่งอีกมุมหนึ่งก็บอกว่ามันเป็นคดีที่ที่ทั่วประเทศ
พูดว่าไม่หนักนะคือมันเป็นคดีที่หนักเหมือนกันทั้งนั้นนั่นแหละแต่มันต่างต่าง ต่างกรรมต่างวาระ

ได้หรือเปล่าอะไรก็แล้วแต่วันนี้นะฮะเขาบอกว่าสิ่งหนึ่งที่สื่อมวลชนนะติดตามเลยโดยเข้าไปสอบถามเจ้าว่าคุณสรยุทธ์เนี่ยอยู่ระหว่างต้องคดีอาญา
แล้วก็มีเอกสารรับรองจากสำนักงานตำรวจแห่งชาติหรือเปล่า
ซึ่งได้รับรายงานว่าคุณสรยุทธ์นะฮะได้ไปจำวัดที่วัดวังม่วงที่มวกเหล็กแล้ว
บวชที่วัดนี้บวชที่ปากช่อง
แต่ไปจำวัดอยู่ที่มวกเหล็กจังหวัดสระบุรีเนี่ยห่างกันไปประมาณสัก สามสิบ สี่สิบ กิโล
โดยสำนักพระพุทธศาสนากำลังตรวจสอบข้อเท็จจริง
ยังมีรายงานเพิ่มเติมว่าพระครูอนุรักษ์สันติธรรม

ซึ่งเป็นพระอุปชาหรือที่บวชให้กับพระสรยุทธ์เนี่ยนะฮะ

เขาเครียดแน่นอนท่านเครียดแน่นอนอยู่แล้วล่ะ

ต้องเข้ารับการรักษาที่โรงพยาบาลปากช่องนะฮะ
ทั้งลูกศิษย์ลูกหาเผยสาเหตุอาภาษณ์
เพราะเครียดจากกรณีบวชให้พระสรยุทธ์
เพราะว่าพระอนุวัฒน์เผยว่าไม่รู้จักพระสรยุทธ์มาก่อน
อายุท่านก็เยอะแล้วท่านก็อยู่แต่ในวัดในวา
จะไปรู้ไหมว่าคุณสรยุทธ์มีคดีติดตัว
อันนี้คือเราก็เข้าใจพระไม่ใช่พระไม่ใช่พระอายุน้อย

พระท่าน ท่านบอกว่าท่านไม่รู้ใช่ไหม
ตอนนี้ขั้นความดันเข้าโรงพยาบาลอยู่

สิบเก้าตราบใดที่คดียังไม่ถึงที่สิ้นสุดท่านก็ถือว่าบริสุทธิ์
บริสุทธิ์อยู่ถูกต้องพี่หนุ่มเพราะตอนนี้กำลังอยู่
ถ้าสมมุติจะพูดตามหลักจริงเขาก็กำลังต่อสู้คดีอยู่
เขาก็ยังถือว่าเป็นผู้บริสุทธิ์ณเบื้องต้นนะฮะ

ขอบคุณมากค่ะอันนี้ก็เป็นเรื่องของผู้การคุ้มครองผู้บริโภค
อีกรูปแบบหนึ่งได้เป็นอย่างดีเลยทีเดียวนะคะสำหรับ

คนละเรื่องกันดิฉันเรื่องข่มขืนไหมดิฉัน
อย่างนี้คือไปอ่านอันข่าวอันหนึ่งเกี่ยวกับเรื่องของการแบบว่า
เช่าที่อยู่อะไรอย่างนี้เดี๋ยวจะมีอันต่อไป

ในเรื่องกรณีของนางบีนะคะซึ่งเป็นนามสมมุติอายุสี่สิบสามปี
แม่ของเด็กผู้หญิงคนหนึ่งนี่นะคะนามสมมุตินะ
ว่าเอเนี่ยนะอายุแค่สิบสี่เท่านั้นเองมาร้องเรียนค่ะ

ใช่ว่าหวั่นว่าจะเกิดมีคดีคืบหน้าอะไรเงี้ยหลังจากที่ลูกสาวเนี้ยถูกนายกีรติ
กีรติเนี่ยอายุ ยี่สิบ ปีเนี่ยนะคะซึ่งเป็นคนเก็บเงินกู้นอกระบบเนี่ยข่มขืนภายในบ้านพัก
ซึ่งขณะที่ตัวเองออกไปวิ่งรถเพื่อที่จะหาเงินมาจ่ายหนี้นอกระบบค่ะ

ผมเนี่ยได้กับลูกสาวเขา
แต่ไม่ได้ข่มขืน

มันก็อยู่ติดตลาดเลย

บ้านคนก็เต็มไปหมดคนก็เยอะแยะ

ทำไมน้องไม่ออกมาเรียกให้คนอื่นเขาช่วยล่ะ

ซึ่งกับวัยสิบสี่นี้นะคะอยู่
กลับกลายเป็นว่าไปให้ข่าวว่าไม่รู้จักกันมาก่อนทั้งทั้ง
ที่ตนกับน้องเนี่ยนะฮะ

ตนก็เลยยอมนะถูกดำเนินคดี
เพราะว่าไม่มีเงินหรอกหนึ่งล้านบาท
ที่จะไปสู้คดีตนเป็นคนจน

พอที่จะส่งให้ลูกกิน
เรื่องพรากผู้เยาว์ตนไม่ปฏิเสธ
แต่ว่าการที่อีกฝ่ายหนึ่งไปออกข่าว

ข่มขืนข่มขู่มีข่มขู่ด้วยนะแล้วก็ฆ่าลูกเขาเนี่ยนะ

ไม่เกินหรอกเพราะว่าจริงแล้วอายุ
สิบสี่ ไม่ได้อยู่แล้วพรากผู้เยาว์อยู่แล้ว คุณจะไปพูดมา มันก็ไม่นั่น

ก่อนที่จะมาพูดแบบนี้เลอะเทอะ
คือยิ่งมาพูดแบบนี้คนก็ยิ่งด่าผมพูดจริง

ไปไปมีเพศสัมพันธ์กับเด็ก อายุไม่ถึงสิบสี่อย่างเงี้ยแล้วบอกว่า อ๋อ เด็กเขาสมยอมอย่างเงี้ยเหรอมัน ก็ไม่ได้ เด็กอายุสิบสี่ แต่ แต่ แต่แต่ถ้าแต่ถ้าเด็กเขายินยอมอะ แต่เธอรู้ไหมเวลาขึ้นศาลเนี่ยนะ ผู้หญิง ผิดตลอดเลยรู้ป่ะ เออโถไม่มีทาง แล้วดู ดูดูไอ้หนังตั้งหลาย ไม่ได้ พี่ ไม่ได้มันไม่ ได้หรอกเพราะ ว่าไม่ได้
เรื่องแล้ว นั่นมันหนังพี่แต่ชีวิตจริงข้อกฎหมายก็บังคับเลยว่ายังไงก็ไม่ได้
เพราะว่าเด็กยังไม่บรรลุนิติภาวะ ทั้งหญิงและชายนะ ใช่ไม่ได้ ต่อให้ สมยอมหรือไม่สมยอมก็ไม่ได้

ได้ อันนี้ข้อกฎหมายนะครับ ค่ะ แต่เขาก็ยังดันทุลังที่จะพูดต่อไปอะนะ โอเค
ว่ากันไปอันนี้ก็เป็นเรื่องที่คนพูดถึงกันเยอะพอสมควร
เราเจอปัญหาปัญหาหนึ่งคือค่าน้ำค่าไฟแพงเหลือเกิน
วันนี้นะฮะจะมีการคุมค่าน้ำค่าไฟหอพักแล้วล่ะ
แล้วก็ที่สำคัญห้ามเก็บแพงเกินจริงเริ่มหนึ่งพฤษภา
อันนี้ไม่ค่อยพีคไอ้ที่พีคเนี่ยบนทางด่วนก็ห้ามกลับขับเกินแปดสิบกิโลเมตรต่อชั่วโมง
ตายแล้วรถติดแน่ ไม่รู้เดี๋ยวกลับมา